สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
เอาบางครับเอาเอาพี่
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่แบบว่า วันนี้ที่เสียสละเวลามา
ที่จะฟังน้องเขาอธิบายพี่หินเกริ่นก่อนนิดนึง
เกิดตรงไมค์ เกิดตรงไมค์เกิดตรงไมค์เกิดตรงไมค์

ทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องเขาจะเล่าให้ฟังเรื่องที่มันเป็นประเด็นทั้งหมด
เพื่อให้ทุกคนได้ทราบว่าข้อที่จริงมันเป็นอะไรยังไงอย่างนี้เนาะ
ผินขออนุญาตเป็นว่าให้เขาเล่าทีลำลำดับขั้นตอนให้ฟังนะคะ
แล้วก็พอเสร็จแล้วทั้งหมดปุ๊บก็จะขออนุญาตเหมือนเรารู้จักปกติว่าเรา
ให้ข้อมูลทั้งหมดแล้ว จะขออนุญาตขอตัวน้องเขา ตามสบายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ
ก็เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาอธิบายค่ะ คือพี่ไม่ได้พูดทั้งหมดแค่พูดตอนต้นเฉยๆ

จมไม่งั้นจม แต่จริงๆเก้าอี้มันปรับได้ ไม่ไม่ งั้นมัน สุดแล้ว โอเค ค่ะ โอเคขยับเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะมันได้แค่นี้ลองปรับ โอเคเอานะ คะ ไปก่อนอื่นเนี่ยแนะนำ ก่อนละกันค่ะก็ อ่า แนะ นำตัวก่อนเลย ค่ะว่าคือใคร อะไรยังไง
ก่อนอื่นผมก็ต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม
ตอนนี้ขออนุญาตบอกเลยว่าตื่นเต้นมากไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน
ถ้าเกิดผมเกิดพูดอะไรอึกอักหรือเกิดทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้โอกาสผมได้มีโอกาสมาชี้แจง เกี่ยวกับเรื่องราวที่มีคนพาดพิงถึงคุณจ๋านะครับผม
ผมขอแนะนำตัวเองก่อนเลย ผมชื่อตุ๊ธนานันท์เอื้ออารักษ์ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวครับ
สำหรับประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นมาเนี่ย อืมมันเป็นเรื่องราวของตัวผมเองฮะแล้วที่มีกรณีไปเกี่ยวข้องถึงตัวของคุณจ๋าเนี่ย ผมก็ต้องขอโทษคุณจ๋าแล้วก็ครอบครัวของคุณจ๋ามาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม
ผมกับคุณจ๋า คบหาดูใจกันจริงครับ การที่คุณจ๋า ยอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย ก็เพราะว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบตัวผมเองเนี่ยต่างก็รู้ว่าผมกับทางฝ่ายหญิงมีปัญหากันมาเกือบสองปีแล้ว
ไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยา แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการหย่า นะฮะ
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็ได้มีการบอกเล่าทั้งหมดให้กับคุณจ๋ารับรู้แล้วก็รับทราบ เพราะผมไม่เคยโกหกคุณจ๋า
สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณจ๋ามั่นใจแล้วก็ยอมเปิดใจให้กับตัวผมเนี่ย ก็เพราะว่าคุณจ๋าได้รับคำยืนยันจากปากของทางฝ่ายหญิงว่าเราสองคนไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแล้วอยู่กันฉันเพื่อน
ต่างคนต่างใช้ชีวิตและต่างคนก็จะไปมีใครก็ได้
เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันเป็นความผิดของตัวผมเองครับ ก็อยากจะให้โทษมาที่ตัวผมนะฮะ ไม่อยากจะให้โทษไปยังคนอื่น
ผมไม่อยากให้คุณจ๋าได้รับ ข่าวอะไรแบบนี้เลยครับ ผมเป็นคนเริ่ม เข้าหาคุณจ๋าเอง คุณจ๋าไม่ได้ แย่งของของใครอย่างแน่นอนฮะ
แล้วก็อืม ผมอยากจะขออนุญาต
ชี้แจงแล้วก็เคลียร์ประเด็นเกี่ยวกับตัวผมเองด้วยนะครับ ประเด็นแรกที่มีการบอกว่าผมชุบตัวอยู่กับทางฝ่ายหญิงเนี่ย ผมขอยืนยันออกมาว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ผมหาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ไม่เคยขอเงินทองจากใคร บริษัทที่ผมเปิดขึ้นมาก็เป็นเงินทุนของทางผมเองเป็นเงินเก็บของผม
แล้วยิ่งมีข่าวออกมาว่าผมถอนเงินออกจากบัญชีของทางฝ่ายหญิง เก้าแสน บาท เพื่อนำไปใช้จ่าย เป็นการส่วนตัวเนี่ย
เรื่องนี้มันผมอ่านแล้วผมยังตลกมากเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องราวที่มันเป็นความจริง นะครับผมไม่เคยทำอะไรแบบนั้นแล้วเรื่องนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้อย่างแน่นอนฮะ
สำหรับเรื่องที่มีคนเขียนบอกว่าคุณจ๋าเนี่ย มาอยู่กับผมเพื่อต้องการที่ให้ผมเลี้ยงดู อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ตลกจริงๆนะครับเพราะว่า คิดไปคิดมาแล้วคุณจ๋าเขาน่าจะมีรายได้มากกว่าผมซะอีกเลยซ้ำอะครับผม
อีกประเด็นหนึ่ง ก็คือ ข่าวลงเขียนบอกเอาไว้ว่าทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเป็นทหาร เรื่องจริงคือไม่ใช่ครับ แล้วการที่ข่าวเขียนลงไปแบบนั้นเนี่ยมันก็ มีผล กระทบในในหลายๆด้านนะฮะทำให้ผู้คนคาดเดากันไปต่างๆนานาแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดขึ้น
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะขอให้เรื่องราวที่มันกระทบแล้วก็มีผลกับทางคุณจ๋าเนี่ย จบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ผมหวังว่าเรื่องราวของผมกับทางฝ่ายหญิงเองนั้นก็จะจบลงแต่โดยดีแล้วเราสองคนก็จะสามารถที่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นะฮะ ผมต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอบคุณมากที่ให้ผมได้มีโอกาส
ออกมาเปิดเผยเรื่องราวและรายละเอียดในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
เรื่องนี้ขออนุญาตเรียนตามตรงว่าผม อยากทราบอยู่เหมือนกันครับไม่ทราบเลยจริงๆฮะ ได้กลับไปเช็คทางฝั่งอดีตภรรยาแล้วไหมคะ ได้คุยกันไหมคะว่าอาจจะเกิดทางอาจจะเกิดทางฝั่งเขาหรือเปล่าเป็นคนปล่อยคลิปเสียงนี้หรือปล่อยเรื่องราวทั้งหมดออกมา
เกี่ยวกับเรื่องนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวก่อนนะครับผม
ที่บอกว่าไม่ได้อยู่ กันแบบสามีภรรยาจริงๆคือมีการจดทะเบียนหรือการแยกทางกัน ทาง กฎหมาย ไหมอะคะต้องขออนุญาตจริงๆฮะมีการเซ็นใบหย่ากันหรือยังคะ เอ่อเกี่ยวกับเกี่ยวกับคำถามนี้นะฮะเอ่อผมได้แถลงไปเรียบร้อยแล้วกับ
แบบนี้เกิดกับใครทุกคนก็ต้องเครียดกันเป็นเรื่องปกตินะครับ
แต่ว่าเครียดก็ส่วนหนึ่งครับ
เรื่องราวของความเป็นจริงมันก็เป็นเรื่องราวอีกส่วนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราจะผ่านมันไปได้ครับ
ไปได้ด้วยกันนี่คือยังยืนยันว่ายังจะคบกับจ๋าต่อ หรือไม่คบกันแล้วคะหลังจากมีเหตุการณ์เกิดขึ้น หลังจากที่เกิดเหตุ

กันไปก่อนฮะจนกว่าทุกอย่างมันจะผ่าน
ขออนุญาตเรียนตอบตามนี้นะครับว่าเอ่อ

มันเป็นความต้องการของตัวผมเองฮะ
จากข่าวอย่างอย่างข่าวข่าวเนี้ย
มันเป็นเรื่องที่คุณจ๋าไม่สมควรจะโดนเลยแม้แต่น้อย

แล้วผมก็ต้องเป็นคนออกมาปกป้องคุณจ๋าครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นผมก็ไม่สมควรที่จะเรียกว่า

อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าทางครอบครัวของฝ่ายหญิงไม่ได้

ช่วงเวลาหนึ่งฮะหลายเดือนอยู่ครับ

จริงไหมคะที่รู้จักกันในตอนที่เรียน

คือเราก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์
ลอดเวลาที่พูดคุยกัน

เราไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยาแล้วครับ

ไปลดไปเคลียร์กับทางนั้นก่อนก่อนที่จะมาเริ่มจากตรงนี้ค่ะ
มันกลายเป็นว่ากับพี่จ๋าก็ลดความสัมพันธ์ไปเลย

อันนี้ผมอยากจะให้โทษมาที่ตัวผมฮะ

ขออนุญาตเก็บเก็บเป็นข้อมูลส่วนตัวได้ไหมครับอันนี้ขอบคุณครับ
ไม่มีจริงๆครับสิ่งสิ่งสิ่งที่ผมทำไปผมก็ยอมรับผิด นะฮะ
โทษมาที่ตัวผมดีกว่าครับอย่าไปโทษคุณจ๋าเลยครับ
คุณจ๋าไม่ได้ทำอะไรที่ ไม่เหมาะสมนะครับ

ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่จะต้องตอบแล้ว
เดี๋ยวก็ขออนุญาตมาถามกันอีก ทีครับ หลังจากแถลงวันนี้แล้วคิดว่าเรื่องราวจะจบลงไหมคะหรือว่าจะต้องมีกลัวจะมีอะไรออกมาอีกไหมคะหรือยังไงบ้าง จากใจเลยนะครับผมก็
จะให้เรื่องราวมันจบ แต่โดยดี
คำถามพี่ดีจังเลยฮะ
ผมก็คงใช้ชีวิตต่อไปเหมือนเดิมครับ

เกี่ยวกับตัวผมเองเนี่ย
แม่ผมผมไม่ทราบว่าจะมีผลกระทบอะไรเหมือนกัน
ส่วนเกี่ยวกับตัวธุรกิจที่ทำเนี่ย

ขออนุญาตนะคะทำไมก่อนที่จะคบกับทางคุณจ๋าทำไมถึงไม่ตัดสินใจ หย่าหย่าให้เรียบร้อยก่อนที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ อ่า
เรื่องนี้มันเป็นความผิดของตัวผมเองนะฮะ
แล้วก็ในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยผมขอเก็บไว้ก่อน
ถ้าเกิดถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องตอบ

จะเป็นเหมือนเป็นการทำให้คนมองว่าทางพี่จ๋าเป็นมือที่สาม
ถึงผมถึงบอกว่ามันเป็นความผิดของตัวผมเองฮะ
จริงๆได้ขอโทษจ๋าไหมครับตอนนี้จ๋า
ถูกด่าว่าไปแย่งสามีคนอื่นเขาอะค่ะตอนนี้
ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ
มันเป็นความผิดของตัวผมเองแล้วผมก็อยากจะให้โทษ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาที่ตัวผมครับ
อันนี้ผมขออนุญาตไม่ตอบได้ไหมครับขอ ให้คู่กรณีออกมาเป็นคนตอบ
คำถามนี้ขออนุญาตไม่ตอบดีกว่าครับเพราะว่ามัน

นั่งหรือยืนนั่งนั่งหรือยืน

เอา
พี่ชายเอาเก้าอี้ออกให้นะครับผม

ครับ สามีต้องมีต้องพรุ่งนี้นะคะ

ถือถ่ายรูปกันถือกัน ขอทางนี้ด้วยนะคะ
พี่ตุ๊กครับ ต้องนี้ด้วยนะคะ

มา ไม่ได้ไม่จริงไม่หรอกคุณน้องชื่อตู่ไหมครับไม่จริง ลูกพี่เออ ก้มหัวหน่อยลูก กล้องวิดีโอครับผม
กล้องวิดีโอ นกปิยพงศ์
ตุ๊กบอลเมื่อคืนเป็นไงบ้าง เบียร์สองสองแปด เขามีนักข่าว

ผมขอให้ครับช่องผมพิเศษเยอะครับ เอา